มาต่อกันที่แฟนละครของน้องนิชากันบ้างดีกว่า ค่ะ
หลังมานี้แฟนละครบ่นอุบเลย

ภาษาง่ายก็คือโง่จังเลย

ประมาณอย่างนี้คุณผู้ชมคืออย่างนี้นะคะ
ชาวเน็ตเนี่ยเขาพาดพิงเรื่องโตโน่
แต่ว่าหลายคนเขาพาดพิงไปว่าเรื่องโตโน่แต่ไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือหลายคนเนี่ยเขาอินจัดกับบทบาทหนุ่งหนิงในละครเรื่องสาบซ่อน
ผงเจ๊ผงนี่อมหิตมากคุณผู้ชม
อมหิตผิดมนุษย์อะบอกเลยเป็นเจ้าของตลาดที่สั่งฆ่าทุกคนตายหมด เลิศ ใช่ คือเนี่ยอย่างนี้เลย
ในบทเขาเป็นแบบนั้นเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตายอย่างนี้

ใช่ยังลอยนวลทั้งเรื่องแล้วก็อมหิตทั้งเรื่อง
คือเจ๊หงอยู่เบื้องหลังการตายของตัวละครนับไม่ถ้วนจริง
และในเรื่องเนี่ยน้องนิชารับบทเป็นลูกบุญธรรม
ที่ก็ไม่เคยรู้อะไรบ้างเลยว่าตัวแม่ตัวเองเนี่ยเป็นคนฆ่าคนอื่นเขา
มันโหดร้ายมันเลือดเย็นอะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงน้องนิชา

โหก็มีหลายเสียงมากแบบบางคนก็แบบอุ๊ยทำไมหนูหนิงไม่ทำอะไรมากกว่านี้
ได้ร่วมงานกับพี่ใหม่เป็นไงบ้างคะ เจ๊หงเนี่ย
โอ้ แบบบางทีหนูไม่กล้าดูแม่เล่นเลยอะสมมติว่าถ้าไม่ได้เข้าซีนด้วยกันจะไม่ค่อยแบบไม่ไปเช็คเทปเลยมันเลือดเย็นมาก
ดูในทีวีพี่ยังรู้สึกว่าแบบ ใช่ใช่ค่ะแล้วพลังงานเขาเยอะมากค่ะเวลาเขาเล่นก็แบบ เกรง
อาจจะมีนิดนึงแบบเขาก็มีคอมเมนต์เนาะว่าหนุ่งหนิงอะไม่ฉลาดขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเออตรงเนี้ย เออทำไงดีอะ
ตัวละครที่ มีความเด็กในตัวสูงมากค่ะแล้วก็ไม่เคยเผชิญโลกต่อสิ่งต่างๆ
เนี่ยแจ๊กกะลีนต้องเข้าใจเธออย่าอินละครมากเธออย่าไปคิดเยอะ
จริงฉันก็คือเจหง สั่งฆ่าทุกคนหมดเลย